นี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหนุ่มหล่อขวัญใจของดิฉัน
ช่วงนี้ทั้งหล่อทั้งเซ็กซี่
คุณผู้ชมเราได้เห็นโมเมนต์เซ็กซี่กันบ่อยแล้ว ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความ
ตะมุตะมิน่ารักระหว่าง
จะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะกับช่วง

คุณขาเคยได้ยินกันไหมคะ
ว่าบางอย่างอะมันกินไม่ได้แต่ดูแล้วสบายตา
ไอ้ที่ว่าเนี่ยก็ความแซ่บความซีด
ของอาร์ตพระสุทธิ์เขาล่ะค่ะ
โพสต์โชว์กล้ามล่ำๆลงโซเชียล
ให้สาวๆได้เก็บไปฝันกันบ่อยๆ
แต่มาคราวนี้พี่ขอโพสต์อยู่ในโหมดตะมุตะมิ
กับเจ้าปันปันหมาข้างบ้านที่แสนรู้
แถมดูขี้อ้อนขั้นสุด

บ้านช่องไม่กลับขออยู่ในตักหนุ่มอาร์ต
ตัวอ่อนตัวเหลวอย่างกับคาราเมล
เต็มคาราเบลเลยนะปันปัน
ที่พูดมาเนี่ยใครจะมองว่าดิฉันอิจฉาหมา
อุ๊ยคิดถูกแล้วล่ะค่ะ

ย ไปแล้วอาบน้ำ โอ้ยโอ้ย โอ้โห

เร็วอาบน้ำไป ฮึบเหม็นแล้ววันนี้ไม่ได้อาบเป็นอาทิตย์
น้ำ ไม่ทิ้ง

เจ๊าะแจ๊ะริม
จอ น่ารัก

อันนี้แหลมอันนี้แหลม
น่ารักทีเดียวนะคะ ไม่อยากเป็น